เพราะว่าที่จังหวัดชนบุรีนี่ก็เหมือนกันค่ะ
มีชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
มีโรคจิตขับรถเก๋งมาแล้วมาฉกกางเกงในชุดชั้นใน
มีการสูดดมด้วยนะก่อนจะขึ้นรถแล้วหลบหนีไปค่ะ ครับ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมเนี่ย
จับภาพเอาไว้ได้ขณะที่มีชายคนนึง
ขับรถเก๋งมามาจอดบริเวณหน้าบ้านเลขที่ยี่สิบทับสี่
หมู่หนึ่งตำบลบึงอำเภอศรีราชา
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านตรงดิ่งเข้าไปเลยค่ะ
ไปตรงไหนราวตากผ้า

ยืนเลือกเนี่ยเลือกเลือกอยู่พักหนึ่งได้
จากนั้นก็ขโมยชุดชั้นในที่ตากอยู่ออกมาค่ะ
แล้วก็เดินออกไปจากราวตากผ้า
ในระหว่างที่เดินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพตามนะ
นี่เขาลักษณะเหมือนเอากางเกงในยกขึ้นมาดม
ดมเสร็จแล้วก็รีบวิ่งหลบหนีขึ้นรถหายไปเลย
ผู้เสียหายชื่อว่านางนินเนธวิจิตวงอายุสามสิบแปดปีนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
พบว่าคนร้ายนี่เป็นคนดูหน้าตาดีนะแต่งตัวดีด้วยนะ
สวมเสื้อแจ็คเก็ตคลุมทับมาแล้วขับรถเก๋งอะ
จอดอยู่ที่มุมหน้าบ้านแล้วก็เดินลงมาจากรถเข้ามาในบ้าน
ซึ่งขณะนั้นตัวเขาไม่อยู่บ้าน
เขาออกไปรับลูกที่โรงเรียนพอดีเลย
แต่เขาเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้
คุณนึกออกไหมบางคนออกไปใกล้เขาจะไม่ปิดประตูบ้าน
เพราะว่าเดี๋ยวเขาขับไปแล้วออกมาจะได้เอารถถอยเข้าเลย
ประมาณอย่างนี้เขาก็เลยไม่ได้ปิดประตูบ้านหน้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุก็เข้ามาขโมยชุดชั้นในที่เป็นทั้งเสื้อในกางเกงใน
รวมแล้วก็ประมาณสิบตัว
ไม่รู้ว่าหมดราวเลยหรือเปล่าสิบตัวเนี่ยเยอะนะคะ
แล้วนอกจากนี้นะคะคุณนินเนธยังบอกว่า
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ก็มีผู้มาก่อเหตุขโมยชุดชั้นในไปแล้วหนึ่งครั้ง
และกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพเอาไว้ได้
ซึ่งต้องบอกว่าน่ากลัวมากนะ
เป็นคนร้ายคนละคนกัน

เออคือตอนนี้เขาบอกว่าภาวะกันไปทั้งบ้านแล้วนะ
ภาวะกันทั้งระแวกแถวนั้นเลย
เพราะผู้ก่อเหตุอาจจะก่อเหตุแบบอุกอาจเกินไป
แล้วเข้ามาก่อเหตุคุณดูจากภาพกลางวันแสกไหม

รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่เกรงกลัวอะไรเลย
เบื้องต้นนะคะตัวคุณนินเนธเนี่ยเขาก็นำภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพนขาม
เพื่อจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
จะได้ไม่ย่ามใจไม่ไปทำแบบนี้ที่อื่นอีกนะอันตรายมากเลยอะ
คือถ้าจับไม่ได้ก็ภาวะกันไปเหมือนกันนะ ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่และเห็นว่ามีระบาดด้วยนะ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่นะคะช่วยดูแลให้